มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าการแสดงลูกทุ่งแบบอย่างนี้ครับ
เรียกว่าตลาดล่าง เรารู้สึกยังไงบ้างอะ อืมจ

จริงหนูคิดว่าศิลปะไม่มีคำว่าตลาดล่างตลาดบนหรอก
มันก็คือศิลปะอยู่ที่คนมองว่าจะมองแบบไหน
อยู่ที่ว่าคือการที่เรามองคนเป็นแบบไหนเนี่ยอยู่ที่ว่าเราคิดแบบไหน
ค่ะถ้าเรามองว่าตลาดล่างแปลว่าเราคิด
เราคิดตลาดล่างคืออะไรคือคุณรู้อยู่คนเดียวว่าตลาดล่างคืออะไร
แต่ละมันคืออะไรล่ะ คุณคิดแค่นั้น เองค่ะ อ่า ครับ
อย่างหนูอะหนูไม่ค่อยแบบไปยุ่งเรื่องใครไม่คิดอะไร
เพราะว่าหนูแบบเอาชีวิตหนูให้แบบมีความสุข
อย่างเงี้ย ค่ะเราจะรู้สึกดีแล้วเราจะแบบไม่เครียด อ่าอ่าอ่า ครับ
เขาบอกว่าคุณมีเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้วงการลูกทุ่ง
เสียหายเพราะว่าการแต่งตัวโป๊เนี่ยคุณรู้สึกยังไง อื
ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคือจริงๆแล้วว่าหนูอะ
คือไม่ได้จุด เริ่มต้นคือเรา ก็แบบครับ อืม
คือตอนนั้นเราต้องบอกเลยนะคะว่าเราเหมือนกบในกะลา

เราก็เห็นพี่เขาแต่งแบบนี้เรารู้สึกว่าเราไม่แปลกที่เราทำแบบนี้
เพราะว่าเราแบบทุกคนที่อยู่รอบตัวเราเขาทำแบบนี้
ตอนนั้นเรายอมรับว่าเรามองแค่มุมแคบ
เราไม่รู้ว่าโลกกว้างเนี่ย
เขาทำยังไงอะไรกันบ้างเพราะเราก็แบบว่าด้วยความที่
เราก็เห็นแบบเนี้ยเราทำเราอยู่วงเนี้ยมาตั้งแต่เด็ก

พี่เขาก็ทำเราก็ทำไม่แปลกอะไรอย่างนี้ค่ะ.
แล้วก็ไม่มีใครแบบมามองมาโฟกัสเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนึ่งเราแบบว่าโดนโฟกัสโดนแบบ
คนแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะว่าคนอื่นเขาไม่เข้าใจเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานในสายเรา

แต่จริงๆอะคือเราก็รู้นะว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือโอเคในเมื่อเราโดนจับตามองแล้ว

คือชื่อเราแบบว่าลำไยไหทองคำเนี่ยโดน search หาในแบบ ใน ในเว็บเยอะแล้วค่ะว่าเป็นไงแล้วกลัวว่าถ้าแบบจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กๆเราก็ปรับปรุงเงี้ย ค่ะแต่ ถ้าสมมติ ว่าเป็นคนแบบหนูไม่ดังเงี้ยหนูก็คงทำงานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ อืม ใช่ อืมอืม อืม เขาดูคุณที่อะไรคุณสัง
จริง ๆ แล้วเขาต้องการมาดูว่าลำไยทองคำเป็นยังไง

หรือว่าบางคนบอกน่ารักบางคนบอกหญิงมันไหล
หลายคำพูดอะค่ะเพราะหลายปากใช่ไหมคะ

คือการแสดงเป็นยังไงเหรอทำไมถึงมีงานจ้าง
ทำไมถึงเวลาถ่ายรูปออกมามีคนมาดูเยอะ
อีกอย่างหนึ่งเขาคงแบบว่าชอบในผลงานเพลงเรา อ่า

มันเป็นยังไงวะเงี้ยหรือเปล่า

มีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับการแต่งตัวของลำไย อืม

สมมุติว่าวันนี้ใส่สั้นเท่านี้อาจจะไม่แบบลากดินเลย

ค่อยแบบเปลี่ยนค่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณเป็นนักร้องหญิงหนึ่งในไม่กี่คน
ที่ถูกนายกตำหนิเรื่องเกี่ยวกับการ แต่งตัวอ๋อ

แต่พอไปอ่านไปดูที่นายกพูด

ถึงนักร้องที่แต่งตัวว่าวิว

ก็เลยแบบมา พาดหัวข่าวว่าเป็นลำไยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าอ่า

ตอนที่โดนโดนวิพากษ์วิจารณ์ครั้งแรกคือ

หนูคิดว่ามันเป็นงานที่เราต้องทำตอนนั้นค่ะ

วันนี้หนูจะมีชื่อเสียงแล้วจะโดนคนนี้

แล้วก็คือเราไม่คิดว่าเราจะแบบเป็นเราอะค่ะ

แล้วมีวันนี้กับเลือกได้ไม่แต่งตัวโป๊

เอาตัวแต่งตัวโป๊ดีกว่าเดี๋ยวไม่มีตังค์ให้แม่